ตะกร้าทรงเปลที่บ้านบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
นิยมจักษานเป็นลายไทยที่มีลักษณะเป็นดอกเล็ก
ที่เรียกลายดอกพิกุลซึ่งเริ่มต้นด้วยการขึ้นคิ้ว
โดยคิ้วทำมาจากหวายช่างที่มีความชำนาญ
ก็จะใช้ทักษะในการสารจับเส้นคิ้วให้ยึดโยงกับส่วนดิ้วอย่างได้ทรง
ไม่บิดเบี้ยวเกิดเป็นลวดลายฟันปลา
ซึ่งคิ้วเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้เกิดความแน่นหนาทนทาน
และคิ้ว ยังจะช่วยให้ดิ้วมีความเรียบร้อย เสมอตลอดทั่วทั้งตะกร้า ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา